สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ

ใช่ค่ะคือถ้าจะพูดว่าหุ้นหรือบิตคอยน์อะไรเหล่านี้
แต่นี่คือตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
วันนี้วันพระใหญ่วิสาขบูชาด้วยนะคะ

สำหรับผู้ติดเชื้อใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบครายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก
วันนี้เรามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า รายนะคะ
รักษาหายเนี่ย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย

ผู้เสียชีวิตในวันนี้วันเดียวเนี่ยสี่สิบเอ็ดศพด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
มันสูงขึ้นเรื่อย
ไม่คิดว่ามันจะพุ่งมาขนาดนี้แล้วมันยังไม่ลงด้วย
แล้วถ้าคุณผู้ชมดูตัวเลขของผู้ป่วยที่มีอาการหนัก
หรือว่าผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็ไม่ได้ลดลงเลยจากเมื่อวานนะคะ
นี่ค่ะอาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยสิบ ราย
ใส่ท่อช่วยหายใจสี่ร้อยสองรายค่ะ
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อที่ต้องรักษาตัวอยู่ สี่หมื่นห้าพัน กว่ารายนะคะ

เข็มที่สองเนี่ย เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าเข็ม รวมทั้งสองเข็มเนี่ยก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าเข็มนะคะ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าเรื่องนี้ทุกคนต้องฟังนะคะ
หลายคนจริงเราก็ประชาสัมพันธ์ไปแหละเนาะว่าตอนนี้เริ่มลงทะเบียนในหมอพร้อมได้แล้ว
สำหรับการจองฉีดวัคซีนสำหรับประชาชนทั่วไป
ปรากฏวันนี้นายแพทย์ทวีสินเบรกเอี๊ยดเลยนะคะ
บอกนายกขอชะลอการลงทะเบียนจองวัคซีนในแอปพลิเคชันหมอพร้อมออกไปก่อน
หลายคนก็ตกลงยังไงจะจองตรงไหนยังไงได้บ้าง

คือเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแอปพลิเคชันหมอพร้อมมีขั้นตอนหลักหลักอยู่สามขั้นตอนก็คือหนึ่ง
ไว้สำหรับลงทะเบียนจองฉีดวัคซีน
ติดตามการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองรวมถึงผลข้างเคียง
และสามออกใบรับรองสำหรับคนที่ฉีดครบสองเข็มแล้ว
แต่ณตอนนี้ค่ะแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ
จะตัดขั้นตอนการลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนออกไป
เหลือแค่ติดตามการฉีดวัคซีนกับออกใบรับรองเท่านั้นนะคะ
และให้ประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไป
หรือว่ากลุ่มเจ็ดโรคร้ายแรงเนี่ย
ให้ไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเฉพาะของแต่ละจังหวัดแทนนะคะ
อย่างกรุงเทพที่มีประชากรเป็นจำนวนมาก

เช่นเดียวกันกับที่นนทบุรีที่ปรับเป็นด่านหน้าในการลงทะเบียน

คือตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องรอกรทมออกมาแถลงอีกทอดนึงแหละค่ะ
ว่าเอาแล้วฉันต้องลงในไหน
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกรทมบอกว่าจะมีเว็บเบส
หรือว่าเป็นเว็บไซต์กลางของกรทมที่จะให้คนลงทะเบียนได้
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีความชัดเจนว่าเว็บสร้างเสร็จแล้วหรือยัง
ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ออกมาเดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ
แต่สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปี
แล้วก็กลุ่มเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะ
ที่ได้ลงทะเบียนกับหมอพร้อมไปแล้วมีการจองไปแล้วเนี่ย
อันนี้เหมือนเดิมนะใครลงไปแล้วจองเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะได้รับวัคซีน
ตามกำหนดเวลาเหมือนเดิมที่เราได้มาก่อนหน้านั้นนะคะ
ไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนใหม่วันเวลาตามนั้นได้เลยนะคะ
ส่วนข้อมูลทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ย
เขาบอกว่าก็ยังรวมอยู่ที่ทีมงานหมอพร้อมที่จะเป็นเบื้องหลังในการเก็บข้อมูลนะคะ
แต่ว่าเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยจะให้เป็นหน้าที่ของแต่ละจังหวัดแทน
แต่เรื่องการติดตรงติดตามการออกใบรับรองก็จะยังเป็นหมอพร้อมอยู่
คือเหมือนกระจายหน้าที่กันเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ
ส่วนเพจ เฟซบุ๊กไทยรู้สู้โควิดค่ะโพสต์บอกว่านายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมา
บอกว่าล่าสุดคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแล้วนะคะ
ขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรออกไปอีกสองเดือนค่ะ
ตอนแรกจะถึงหนึ่งมิถุนายนนี้ไงจำได้ไหมคะนี่เลื่อนออกไปอีกสองเดือนก็คือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ
คือถ้าคุณผู้ชมนับนิ้วดูแล้วกันนะคะถ้าจำกันได้เนอะ
ตั้งแต่มีการประกาศพรกฉุกเฉินมาคือตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเลยเนี่ย อ่า
นี่ครั้งที่สิบสองแล้วนะคะ ครั้งที่สิบสองที่ ขยายพรกฉุกเฉินออกมา
เขาก็ให้เหตุผลนะคะว่าก็การควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้สถานการณ์มันยังน่าเป็นห่วง
กลัวประชาชนเดินทางข้ามจังหวัดกลับภูมิลำเนาหรือว่าท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในช่วงหยุดยาว ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ
ค่ะ ขยายออกไปอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะพรกฉุกเฉิน
ค่ะส่วนเรื่องของการลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ
ให้ติดตามการประชาสัมพันธ์ในแต่ละจังหวัดเขาจะมีฐานข้อมูลของเขาเองนะคะ
ก็ไปลงทะเบียนกันได้นะคะเอาส่วนใครที่เอาให้เบอร์ไปแล้วกัน
เบอร์สายด่วนเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าค่ายไหนเนี่ยเขาออกสายด่วนมาให้แล้ว
ย้ำว่าโทรฟรีด้วยนะคะ หมายเลข หนึ่งห้าหนึ่งหก โทรไปสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนวัคซีนโควิดได้ค่ะ
ส่วนเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะเราจับตามองเรื่องของคลัสเตอร์
เกิดขึ้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ เยอะไปหมด
นี่ล่าสุดกรุงเทพมีคลัสเตอร์ใหม่มาอีกแล้วอะค่ะ เออ เกิดซ้ำๆแบบนี้แหละค่ะ
แต่นี่พาคุณผู้ชมไปที่ภาคเหนือภาคเหนือปกติก่อนหน้านี้ก็มีที่เชียงใหม่
มีที่ลำปางแล้วค่ะมามาใหม่แล้วเหรอคะมาใหม่นะคะ
และที่ลำปางเกิดจากคนที่เดินทางมาจากเชียงใหม่
เยี่ยมญาติมาเยี่ยมเพื่อนและแถมตั้งวงเล่ากันด้วยนะคะ
ที่ลำปางค่ะคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นจากงานสังสรรค์รับเพื่อนจากเชียงใหม่

ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะคะเพิ่มขึ้นสามรายอยู่ในพื้นที่อำเภองาวค่ะ
ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในคลัสเตอร์เดียวกัน
ก็คือกลุ่มงานเลี้ยงสังสรรค์ต้อนรับเพื่อนจากเชียงใหม่
ซึ่งก็คือบุคคลที่มาจากเชียงใหม่เข้าพื้นที่แบบไม่กักตัว
นอกจากไม่กักตัวแล้วยังไม่บอกอสมด้วยนะคะ
ว่าไปเป็นใครชื่ออะไรมาทำไมมากี่วัน
ยังมีการตั้งวงดื่มสังสรรค์ประมาณสิบกว่าคน
จนถึงตอนนี้นะคะพบผู้ติดเชื้อในกลุ่มนี้ห้าราย
สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ระหว่างการกักตัว สามสิบ คนค่ะ
ทำให้พื้นที่อำเภองาวเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
ส่วนบุคคลที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนที่มาเยี่ยมเพื่อนที่งาวลำปางเนี่ย

หลังจากนั้นกลับไปที่เชียงใหม่

ฉันติดโควิดสิบเก้าเพราะฉะนั้นใครที่ลูก
วงดื่มเหล้าในวันนั้นไปตรวจซะนะคะ

คลัสเตอร์ต่อมาที่นครราชศรีมาค่ะ

มีพบผู้ป่วยรายใหม่เจ็ดราย

เป็นคลัสเตอร์ครอบครัวในพื้นที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองค่ะ
ผู้ติดเชื้อเป็นผู้ป่วยที่ทำงานในปฐุมธานี
เดินทางมาบ้านของครอบครัวสามีที่ตำบลบ้านเกาะ
ต่อมาพบว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จากการสอบสวนหากลุ่มเสี่ยงสูง
พบว่าทั้งครอบครัวและเพื่อนมีกิจกรรมสังคมร่วมกัน

รวมทั้งคลัสเตอร์ตอนนี้มีแปดค่ะ
โดยมีหนึ่งรายเป็นพนักงานเทศบาลนครนครราชศรีมา
แล้วถ้าเป็นพนักงานของเทศบาลก็ต้องไปทำงานสิคะ
เพราะฉะนั้นแล้วพนักงานที่อยู่ในเทศบาลนครนครราชศรีมา
ตอนนี้ต้องกักตัวนะคะสี่สิบสองรายค่ะ
ที่บุรีรำเทศบาลเมืองบุรีรำร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดค่ะ
เต็นต์เตรียมการตรวจหาเชื้อนะคะแต่เป็นการตรวจลักษณะเชิงรุก
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ
หลังจากที่พบผู้ป่วยติดเชื้อเพศชายอายุหกสิบ
เป็นเจ้าของร้านกาแฟในชุมชนใจกลางเมืองบุรีรำ
และพบติดเชื้อเพิ่มเติมที่มีความเชื่อมโยงกับผู้ป่วยรายนี้ถึง สิบแปด ราย
เนื่องจากผู้ป่วยรายนี้เดินทางไปหลายที่ค่ะ
แล้วก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับประชาชนคนอื่นเยอะ
ขณะเดียวกันทางเทศบาลทำความสะอาดบขสและร้านค้าโดยรอบ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วยค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดคือการป้องกันตัวเองและหาช่องทางลงทะเบียนไปฉีดวัคซีนให้ได้ค่ะ
ก็คือเราติดตามทั้งเรื่องของเว็บไซต์ส่วนกลางจากกรทมเนาะ

แล้วก็รอติดตามทั้งเรื่องของค่ายโทรศัพท์มือถือ
ที่จะมีการให้ลูกข่ายแต่ละค่ายมีการเปิดรับลงทะเบียนวัคซีนด้วย
ร้านสะดวกซื้อต่างที่ตอนนี้ดำเนินการอยู่
รอติดตามทั้งหมดนะคะก็มีอะไรอัปเดตก็จะรีบแจ้งคุณผู้ชมแหละแต่